มันมีงูเห่าที่สแตนบายเพื่อให้เข้ากับเพื่อไทย
ซึ่งไม่เข้ากับเจตจำนงของพรรคประชาธิปัตย์จริง
คือมันไม่ควรจะมีนะครับและผมหวังว่ามันไม่มี
แต่ผมไม่กล้ายืนยันว่าไม่มี
เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยเป็น รัฐธรรมนูญที่นักการเมืองกลัวที่สุด
เพราะว่าลงโทษนักการเมืองแบบเฉียบขาด
ผมก็ไม่ได้คิดว่าการโกงมันลดลง
ผมก็ไม่ได้คิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ดีในทางการเมือง
ที่ อ้างว่ามีฉบับนี้แล้วมันจะปราบได้ ครับ
ผมก็ยังเห็นยังเฟื่องฟูอยู่เยอะแยะ
ปัจจุบันนักการเมืองหน้าบางหรือหน้าหนาเพิ่มมากขึ้นฮะ
ถ้าถามผมผมก็บอกว่าถ้าหน้าบางกว่านี้

คุณพิสิทธิ์ผมเป็นเกียรติมากนะครับ

ก่อนหน้าผมติดต่อคุณอภิษฎก็มีการรับรับกันไว้
คุณอภิษฎถามผมว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง

วันที่ผมโทรไปรู้สึกว่าลิเวอร์พูลของผมนะ
จะถล่มนิวคาสเซิลของคุณอภิสิทธิ์แพ้แบบแพ้ราบคาบเลยนะ
เอาไม่ใช่ มีด้วยเหรอ
มีแต่ปล้นไปนะ ปล้นไปท้ายเกมเขาไม่เรียกถล่ม
ตอนนี้นิวคาวเซิลเป็นทุนของซาอุ

วันนี้คุณมีเงินก็ซื้อได้ใช่ไหมฮะนิวคาสเซิลเนี่ย จ

หาทางไล่ก็เจ้าของเก่าไป
ไม่รู้จะจนหมดวิธีทางไล่แล้ว

จริงๆแล้วถ้าไปดูตามข้อเท็จจริงเนี่ย
เกิดที่นั่น ตอบง่าย เกิดที่นั่น ครับ อ่า ครับ
แล้วก็พอเริ่ม รู้เรื่องเริ่มติดตามฟุตบอลก็คิดว่าควรจะทีมควรจะเชียร์ทีม ที่เป็นเมืองเกิด

ปีนี้ก็ยังคิดว่าน่าจะลุ้น top four ได้อยู่
คุณอภิษฎ นี่ราคาคุยนะ
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับดูจากดูจากฟอร์มที่เล่นแล้ว
อย่างที่บอกเวลาเล่นแล้วก็ดูว่ามันไม่ได้เป็นรองใคร

คุณอภิษฎบอกว่าเว้นวักสี่ปีก่อนหน้าและหลังจากนี้จะอีกสี่ปี
จริงไม่ได้เคยกำหนดนะครับว่าจะเว้นวักนานหรือไม่นาน
ผมทำงานการเมืองเนี่ยก็ทำงานมีหลักในการตัดสินใจของตัวเองอยู่แล้ว
ตอนที่ลาออกจากตำแหน่งต่างก็มีเหตุผลชัดเจน
ไม่เคยไปผูกติดว่านี่จะหยุดหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปี

เราเข้าไปแล้วจะทำอะไรได้ไหม สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม
ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขสภาวะ สภาวะแวดล้อมความรู้สึกของสังคม
เขาเขาคิดอย่างไรกับแนวคิดของเรา
เพราะว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชน
คุณอภิษฎเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
นักการเมืองที่ดีรู้ว่าเราสมควรจะเว้นว่างตอนไหน
ตอนไหนเดินต่อตอนไหน
นี่เป็นช่วงเวลาที่ไตรตรองว่าจะเลิกหรือไม่อย่างไรด้วยใช่ไหมครับ?
ต้องตั้งคำถามก่อนว่าเราจะทำการเมืองเพื่ออะไร

อยากทำงานการเมืองก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ว่าถ้าเราอยู่แล้วมันทำไม่ได้

นะครับแล้วเราอาจจะไปใช้ ความรู้ความสามารถเรา สอนหนังสือ ให้คำปรึกษาคน
ให้ความรู้คนไปทำงานด้านอื่นๆก็น่าจะเหมาะสมกว่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่มีกฎตายตัว
ณขณะนี้ก็ยังมองไม่ค่อยเห็นเงื่อนไขในการที่จะกลับเข้าไปเท่าไหร่
จริงคนที่เขาติดตามการทำงานของผมก็ดูจะเข้าใจนะครับว่าการตัดสินใจของผมเป็นอย่างไร
บางคนก็เชียร์เชียร์เชียร์ก็ยังมากระซิบเลย

คือสภาพตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่คงจะต้องมีการปรับตัวอะไรกันอีกเยอะ นะครับ ค่ะ

เพราะว่าเกิดการเขาเรียกว่าสลายขั้วบ้าง
หรืออีกฝ่ายจะมองว่าเป็นการทรยศในเรื่องอุดมการกันบ้าง
แล้วก็แต่ละพรรคการเมืองก็มีความไม่แน่นอนในเชิงอนาคตเกือบทุกพรรคในขณะนี้
เหลืองจับมือแดงเพื่อสู้ส้มที่เขาเรียกกัน
ก็เป็นความพยายามที่จะเป็นข้ออ้าง ในการที่จะที่จะนำมาสู่จุดนี้

ฟ้าผมไม่ทราบ เพราะว่าผมผมไม่ได้อยู่ในในตำแหน่งที่จะทราบในการตัดสินใจต่างๆ
แต่คิดว่าโดยผลของการเลือกตั้งแล้วก็โดยเงื่อนไขต่างๆเนี่ย
คงไม่ใช่ทางเลือกที่ที่เขาจะต้องมา เอาไปจับมือด้วยในขณะนี้
เวลาเห็นพรรคเราเสื่อมความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆฮะถามด้วยความรักความเคารพคุณอภิสิทธิ์นะฮะ

มันก็ธรรมดานะครับความรู้สึกมันก็เหมือนเวลาทีมฟุตบอล

ไม่ใช่แพ้สิครับหมายว่ามันมันตกชั้นหรือว่ามัน มันเล่นไม่ดี เปลี่ยนทาย
แล้วมันมีปัญหาชัดเจนเนี่ย มันก็ไม่มีความสุขหรอก นะครับ อืมครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเราเป็น สมาชิกคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ก็ต้องพิจารณาว่าจะทำอะไรได้ไม่ได้อย่างไร ค่ะ
ย้อนให้ฟังหน่อยครับคุณอภิสิทธิ์ลาออกครั้งแรกที่ฮือฮามากตอนนั้นก็ไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์ไม่ร่วมกับลุง
ตอนนั้นนะฮะตัดสินใจลาออกคิดอะไรอยู่ฮะ
คืออย่างนี้ครับผมหาเสียงชัดเจนนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ควรที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
ทีนี้เมื่อเลือกตั้งเสร็จนะครับผมลาออกจากหัวหน้าพรรคก่อน

ครับ นะครับอันนี้เราก็พูดชัดว่าถ้าเราทำตามเป้าหมายไม่ได้เราก็ควรจะเปิดทางให้คนอื่น นะครับต่อมาเนี่ยเมื่อเลือกตั้งเสร็จเขาจะจัดตั้งรัฐบาลกัน ก็มีการมาชวนประชาธิปัตย์ไปร่วม นะครับเมื่อพรรคตัดสินใจว่าจะไปร่วม ผมก็คิดว่าผมก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ผมพูดไว้กับสาธารณะ นะครับกอืม อืมอืม็คงไม่สามารถที่จะไปยกมือได้
เขามาเป็น มาเป็นอะไรนะให้เรามาเป็นข้อยกเว้น ไม่ต้องทำตามมติพรรคแล้วมันก็คงไม่ใช่เฉพาะวันนั้นแหละมัน ก็จะเป็น เรื่องอื่นๆตามมาอีก เยอะแยะ ก็คิดว่าเหมาะสมที่สุดก็คือถอยออกมา ครับอือๆ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
ครับ พอเวลาคุณอภิสิทธิ์ถอยออกมาแต่พรรคไม่ถอยสิ

ทีนี้พรรคก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับคุณอภิสิทธิ์อาจจะโทษนะครับอาจจะลอยตัว
คือผมก็ทำหน้าที่ของผมในการประชุมพรรคนะครับแสดงเหตุผลต่างๆว่าทำไมไม่ควรจะเข้าไป
แต่เมื่อพักเขามีมติ นะครับเราก็ต้องเคารพมติของพรรค นะครับ
แต่เราไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามมติของพรรคได้เราก็ถอยออกมา ครับ
คงไม่ใช่เรื่องลอยตัวแหละครับเป็นเรื่องการแสดงจุดยืน
เพราะว่าพูดตามจริงแล้วผมทำงานการเมืองเนี่ย
งานที่ ชอบทำที่สุดก็คืองานในสภาอยู่แล้ว
นะครับ คน เยอะแยะอยากจะเป็นผู้แทนจะเป็นจะตายกัน
เพราะฉะนั้นการออกมาก็ไม่ใช่สิ่งที่ เราอยากจะทำหรอกถ้าไม่จำเป็นจริง
แล้วก็ยังเชื่อโดยส่วนตัวยังเชื่อว่าถ้าในวันนั้นไม่เข้าไปร่วม
พรรคก็น่าจะอยู่ในสภาพที่แข็งแกร่งกว่านี้
Scenario ไว้เลยว่าถ้าเราไม่ร่วมกับลุงเนี่ยนะฮะวันนี้จะไม่เป็นแบบนี้

ทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงให้ความสำคัญกับสัจจะนะฮะเวลารักษาสัญญาอะไรก็ทำซะทุกครั้งเลยฮะ
ว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องรักษาศรัทธาของประชาชน นะครับ
การที่นักการเมืองไม่รักษาสัจจะเนี่ย มันไม่ได้ทำร้ายแค่แค่ตัวคนที่ไม่รักษาสัจจะ
มันทำร้ายการเมืองทั้งระบบ เพราะต้องยอมรับว่าโดยธรรมชาติปกติเนี่ย
คนก็มีความไม่ค่อยเชื่อถือนักการเมืองอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยนะครับ ใช่
ทั่วโลก นะครับ ยิ่งนักการเมืองทำอะไรที่ไปตอกย้ำ ไอ้ความเชื่อนั้นว่าอ๋อทุกคนเข้ามาก็เพื่อผลประโยชน์ครับ อืม กอบโกย
ทุกคนเข้ามาก็ไม่ได้มีจุดยืน ทุกคนเข้ามาก็พูดอะไรก็ได้ วัน นี้พูดอย่างอีกวันพูดอีกอย่างนะ ครับ อืม
ทุกครั้งที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็เป็นการไปตอกย้ำ ภาพภาพลักษณ์ภาพจำว่าเออนักการเมืองเป็นแบบนี้
สุดท้ายประชาชนก็หมดศรัทธา ต่อระบบการเมือง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อันตรายมาก
มันไม่มีข้อดีครับสำหรับรัฐรัฐบาลทหารเนี่ยที่ผ่านมามันมีข้อดีไหมผมเห็นคนด่าข้อเสียมามากมายเลยฮะถามด้วยความเคารพคือ
คืออย่างนี้ครับ ผมผมว่าเราอย่าไปมองว่า อะไรนะ เขาดีหรือ มี ข้อดีหรือไม่ดีนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำงาน ในรอบหลายปีที่ผ่านมา อืม อืมอืมค่ะอืม
ก็ทำงานด้วยเจตนาดี ทำงานด้วยความทุ่มเท นะครับแล้วก็มันไม่มีใครไม่มีผลงานหรอกครับก็มีมีการผลักดันหลายๆเรื่อง ที่เป็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ครับ อืม ใช่ๆ ครับอืม
เพียงแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยการทำงานอยู่ในระบบแบบนั้นเนี่ย มันมีต้นทุนที่สูงสำหรับสังคม มันนำมาสู่ความขัดแย้ง
มันเปิดทางให้เกิดความไม่เป็นธรรม มันเปิดทางให้เกิดการแสวงหาผลประโยชน์นะครับ แล้วมันก็ ทำลายไอ้การที่เราจะพัฒนาระบบของเราให้เข้มแข็ง
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ด้านเสียมันก็ถึงยิ่งเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งปรากฏชัดขึ้นเพราะมันจะสะสมจากตรงนั้น นะครับแต่ด้านดีก็ มันผ่านแล้วก็ผ่านไป ครับ

ก็เป็นธรรมดานะครับ จริงๆผมก็พูดเสมอกับ เพื่อนๆนักการเมืองนะ บอกเพราะว่าหลายคนบางทีก็ ถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มรู้สึกน้อยอกน้อยใจ
ทำอะไรมาเยอะ ใช่ไหมฮะ ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ ข้อเท็จจริงก็คือ เอ่อเมื่อทำแล้วเนี่ย นะครับแก้ปัญหาแล้ว มันก็มีปัญหาใหม่ อืม ใช่ อืม ครับ อื
เมื่อทำอันนี้สำเร็จแล้วประชาชนเขาก็มีปัญหาใหม่หรือมีความคาดหวังใหม่ เราจะไป คาดหวังว่าเออเขาจะต้องบอกว่า อืม
สิ่งที่เราทำแล้วมันดีแล้วก็เลยไม่มาวิพากษ์วิจารณ์เรามันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ทุกคนก็ต้องมองไปข้างหน้าว่าจะทำอะไรต่อไป
เวลานักการเมืองเกิดปัญหาเนี่ยฮะมักจะโทษรัฐธรรมนูญไม่เคยโทษตัวเองเลยคำถามก็คือมันผิดที่รัฐธรรมนูญหรือผิดที่ตัวเอง
คือผมไม่ได้ผมว่าผมคนละเรื่องกันนะครับ ผมว่าปัญหาของสังคม ปัญหาทางการเมือง ปัญหาทางเศรษฐกิจหลายเรื่อง รัฐธรรมนูญเป็นปัจจัย ครับ
แต่เวลานักการเมืองทำผิดเนี่ยบางทีไม่ได้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนั่นเป็นเรื่องของการทำผิดของตัวบุคคล ครับ
ไม่ว่าคุณจะทำผิดกฎหมายใช้อำนาจในทางไม่ชอบตัดสินใจไปแล้วปรากฏว่าเกิดความเสียหายนะครับในเชิงนโยบายหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นคงไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับครับ
รัฐธรรมนูญมันเป็นปัญหาหรือว่าคนที่อยู่ใต้ บังคับ ของรัฐธรรมนูญมันมีปัญหา มันคืออย่างนี้ครับผม
ผมพูดได้เลยว่าจริงๆตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลาเขาออกแบบมาเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขาก็เขาก็ออกแบบมาได้ดีนะอย่างปี สี่สิบ นะฮะ
แต่ว่าเขาก็คิดไม่ถึงอาจจะมีข้อจุดอ่อนอย่างปี สี่สิบ ถ้าถามผมก็คือว่าจุดอ่อนคือไปเชื่อว่าสามารถเลือกวุฒิสภาโดยตรง
และวุฒิสภาจะเป็นกลางได้ นะครับสุดท้ายก็วุฒิสภาถูกกลายเป็นเครื่องมือเอามาใช้ใน การทำให้องค์กรอิสระไม่สามารถทำงานได้ใช่ไหมครับ ปี ห้าสิบ อา ครับอือ ๆ ๆ ๆ
เขาก็พยายามมาแก้ นะครับแต่พอแก้แล้วมันก็ถดถอยในความเป็นประชาธิปไตยไป นะครับแต่ถามว่าวันที่ปฏิวัติปีห้าเจ็ดเนี่ย รัฐธรรมนูญปีห้าสิบมีปัญหาไหม อืม ครับ อืม
ผมว่าไม่ ค่อยได้มีเท่าไหร่นะ มีส่วนน้อยมากกับการที่สร้างปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนั้น นะครับแต่ว่าเมื่อปฏิวัติแล้ว ก็ต้อง ร่างกันใหม่อืมค่ะ อือๆๆๆ
พอร่างกันใหม่คราวนี้ ต้องบอกว่าปี หกสิบ เนี่ย ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก มันไม่เหมือนปี สี่สิบ ห้าสิบ ที่เขาพยายามจะแก้ด้วยการใช้ระบบ ครับ
แต่ หกสิบ เนี่ยร่างรัฐธรรมนูญโดย พยายามที่จะออกแบบเพื่อคิดว่าคนที่เขาคิดว่าเป็นคนดีอะ หรือคนที่ควรจะมีอำนาจจะได้มีอำนาจต่อ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นการแก้โดยระบบ มันเป็นการไปแก้โดยมีพูดง่ายๆคือเขียนไปเนี่ย นึกภาพออกอยู่ว่า ใครจะมาทำอะไรต่อไป
ซึ่งระบบที่ดีเนี่ยมันต้องไม่มีเรื่องแบบนี้
เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบเนี่ยเป็น รัฐธรรมนูญที่นักการเมืองกลัวที่สุดเพราะว่าลงโทษนักการเมืองแบบเฉียบขาดนะฮะ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้คิดว่าการโกงมันลดลง
ผมก็ไม่ได้คิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ดีในทางการเมืองที่อ้างว่ามีฉบับนี้แล้วมันจะปราบได้
ผมก็ยังเห็นยังเฟื่องฟูอยู่เยอะแยะ
เราอย่าไปคิดว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะแก้ด้วยมาตรการทางกฎหมาย
คนที่เขาแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองในหลายประเทศเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ
แต่เขาทำเพื่อไม่ให้การเมืองมาเสียเวลากับเรื่องของเขา
เขาทำเพื่อไม่ให้คนเนี่ยเสื่อมศรัทธาในระบบการเมืองเหมือนกับที่ผมพูดก่อนหน้านี้ ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปคาดหวังว่าจะไปเขียนทุกอย่างเป็นกฎหมายเป็นรัฐธรรมนูลต้องลงโทษตามกฎหมายกัน
ถ้าตัดสิทธิ์ก็ต้องตัดตลอดชีวิต ผมว่ามันไม่ใช่ ปัจจุบันนักการเมืองหน้าบางหรือหน้าหนาเพิ่มมากขึ้นฮะ คือเราไปพูดรวมไม่ได้
แหละครับแต่ว่าถ้าถามผมผมก็บอกว่าถ้าหน้าบางกว่านี้ การเมืองก็น่าจะดีกว่านี้
ถามด้วยความรักความเคารพไม่ได้หมายถึงคุณอภิษฎนะฮะ
ภาพรวมแล้วนักการเมืองเราหน้าหนาหรือหน้าบาง มากขึ้นกว่ากันนะฮะ
ไม่ค่อยแสดงความรับผิดชอบเราไม่ค่อยเห็นนะฮะถามด้วยความเคารพ
ผมก็พูดชัดครับว่าเราขาดวัฒนธรรมในเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบ นะครับ
แล้วเราก็มักจะไปสร้าง ค่านิยม ที่ผิดๆขึ้น มานะครับอืม ครับ
แล้วก็เรามีอีกหลายเรื่องที่เราควรจะทำนะฮะ
อย่างเช่นผมก็พูดเสมออย่างในระบบสภาเนี่ย
การแสดงความรับผิดชอบเบื้องต้นเนี่ยคือการให้ความสำคัญกับงานของสภา
ในการไปตอบกระทู้ถามประชาชนอะไรต่างๆ
อันนี้คือสิ่งที่มันทำให้เกิดความรู้สึกตลอดเวลาว่า
คุณมีอำนาจคุณบริหารเนี่ยคุณยังต้องมาตอบคำถามตัวแทนของประชาชน
คำถามอาจจะเลอะเทอะบ้างในบางกรณีอะไร
แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมา ทำหน้าที่
แต่ของเราเนี่ย หลายยุคหลายสมัยผู้บริหารไม่ใส่ใจ
ที่จะมารับผิดชอบกับตัวแทนของประชาชนตรงนี้
ก็เลยทำให้งานสภาเนี่ยมัน ถูกด้อยค่าไป
คนสงสัยว่าหลังจากนี้ประชาธิปัตย์เริ่มตายไปเรื่อยๆ

คือผมคิดว่า พรรคการเมืองเนี่ยนะฮะ มีขึ้นมีลง ครับ

แต่ไม่ได้หมายความว่าแล้วมีลงแล้วจะมีขึ้น

เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์มาถึงวันนี้เนี่ย
จะต้องมีการมาสำรวจตรวจสอบจิตวิญญาณ ของพรรค
ว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาได้อย่างไร
ความสำเร็จในอดีตมาจากอะไร ค่ะ
ความเสื่อมความนิยมมาจากอะไร

ผมก็ได้ย้ำไปเพราะว่า
วันนี้ที่คุยกันอยู่ยังยังไม่ได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ ใช่
ตอนที่ถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องหัวหน้าพรรค

คือหนึ่งคือต้องมีความเป็นเอกภาพ
มันต้องตกผลึกด้วยกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไร
สำหรับผมเนี่ยการจะฟื้นประชาธิปัตย์ขึ้นมาได้เนี่ย
ก็ควรจะกลับไปดูอุดมการณ์ในวันที่ก่อตั้ง
ว่าพรรคเนี่ยตั้งขึ้นมาเป็นพรรคที่
หนึ่งคือผลักดันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
สองมีลักษณะของความเป็นเสรีนิยม
สาม มีลักษณะของความก้าวหน้านะครับ
แต่สี่ก็คือมีความสนใจในเรื่องของสังคม
แล้วก็ความเป็นธรรมในสังคม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ควรจะเป็นธงนำ
ในการที่จะสร้างพื้นที่ทางการเมืองขึ้นมา
เพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ก็น่าคิด ว่ามันมีช่องว่างทางการเมืองอยู่

ก็คือว่าหลังจากที่เรามีรัฐบาลผสมชุดนี้ก่อตั้งขึ้นเนี่ย
พรรคซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเดิม
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในรัฐบาลต่อเนี่ย
ก็ค่อนข้างที่จะสูญเสียตัวตนของตัวเองไป

พรรคที่มีความโดดเด่นตอนนี้แน่นอนก็คือพรรคก้าวไกล
แต่ว่าสิ่งที่พักก้าวไกลเป็นตัวแทนเนี่ย
มันเป็นระบบความคิดซึ่งยังมีคนจำนวนหนึ่งไม่สนิทใจ

บวกกับการที่พรรคก้าวไกลเองในระยะหลังเนี่ย
ก็ดูค่อนข้างที่จะติดกับดักในเรื่องของ
ผู้สนับสนุนตัวเองที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
มันก็มีช่องว่างที่จะทำให้ พรรคอย่างประชาธิปัตย์
ซึ่งเคยเป็นพักที่สนับสนุนความก้าวหน้า

ก็ต้องวางตำแหน่งของพรรคตรงนี้
ผสมผสานคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่

เห็นคุณอภิสิทธิ์พูดเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเลือกหัวหน้าพรรคนะฮะ

พรรคประชาธิปัตย์นะฮะส่วนหนึ่งอยากเป็น

อีกส่วนหนึ่งอยากอยากจะเป็นเหมือน
อะไหล่สำรองของสว
ของพรรคเพื่อไทยที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลฮะ

ก็เป็นฝั่งคุณอภิสิทธิ์ไม่อยากจะให้เข้าร่วม

เวลามันแตกแยกภายในกันขนาดนี้ฮะ

ผมพร้อมที่จะประกาศเป็นฝ่ายค้านตั้งแต่วันแรก
นะครับแต่ว่าโอเคมันผ่านมาแล้ว

รัฐบาลเขาตั้งไปเรียบร้อยแล้วผมก็หวังว่า

ทั้งสี่ปีหรือจนครบวาระ

สร้างพื้นที่ตัวตนของพรรคว่า
เรากำลังจะบอกว่าสังคมมีทางเลือกอื่นไหม

แล้วก็อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นเส้นทางของพรรคก้าวไกล

นะครับเพราะฉะนั้นผมอันนี้ผมชัดเจนอยู่แล้ว

ทีนี้แน่นอน คนที่อยู่ในพรรคก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแตกต่าง
แล้วก็ยิ่งไม่คุยกันก็ยิ่ง ห่างกันมากขึ้น
ใจผมเนี่ยก็คิดว่าถึงแม้ว่ากรรมการบริหาร
ชุดปัจจุบันที่รักษาการอยู่จะเป็นเพียงชุดรักษาการเนี่ย
ผมก็อยากให้เขาหาวิธีการในการที่จะทำให้มันเกิดเอกภาพ
ในทางความคิด เพื่อที่จะเดินหน้าพรรคได้
แต่ปัจจุบันนี้ก็แตกเป็นเสี่ยงๆนะฮะ
มีกระทั่งกลุ่มคุณเฉลิมชัยถามด้วยความรักความเคารพนะ
ตามข่าวนะมันมีงูเห่าที่สแตนบายเพื่อให้เข้ากับเพื่อไทย
ซึ่งไม่เข้ากับเจตจำนงของพรรคประชาธิปัตย์จริง

คือผมไม่สามารถจะไปยืนยันหรือปฏิเสธได้นะครับ
เพราะว่าผมก็ก็ได้ข่าวหรือได้ข้อมูลจากคนนั้นคนนี้มา

สแตนบายเพื่อจะเป็นอะไหล่ของเพื่อไทยนะคุณประสิทธิ์
ประชาธิปัตย์นะฮะเป็นสถาบันอย่างที่คุณพิสิทธิ์พร่ำพูดอยู่เสมอ
ผมใช้คำว่ามันไม่ควรจะมีนะครับ
และผมหวังว่ามันไม่มี นะครับ อืมครับ
แต่ผมไม่กล้ายืนยันว่าไม่มี
หลังจากนี้การเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่จะเริ่มต้นเมื่อไหร่

กรรมการบริหารพรรคเหล่านี้จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเมื่อไหร่ครับคุณประสิทธิ์

ผมตอบไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารนะครับ
ซึ่งจะต้องเป็นผู้กำหนดใน เรื่องการเรียกประชุมใหญ่ เรื่องอะไร ค่ะ อืม อืมอืม

ผมก็รู้ว่ามันก็มีความคาดหวังจากคนจำนวนหนึ่ง

ถ้าจะกลับไปทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย
ผมก็ต้องมั่นใจว่าเป็นการนำพาพรรคไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น

เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในสภานะครับ
ผมไม่ได้มีตำแหน่งอะไรมา สี่ห้า ปีแล้ว
ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ที่เขาเกี่ยวข้อง

ไม่ทราบครับผมท่านเองท่านก็พูดว่าท่านไม่ไม่สนใจที่จะกลับ มา ใช่ อ่า
เจ็บปวดไหมครับเวลาเราพักภายในนี้ทะเลาะ

แต่ว่าก็ เข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร
แล้วก็คิดว่าต้องพยายามช่วยกันแก้ไขปัญหาไป
เรื่องเหล่านี้มันเป็นมาตั้งแต่ก่อนหน้าใช่ไหมฮะ
ความแตกแยกการไม่เห็นด้วยการดีเบสการโทษนะครับแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย

มันมีทุกพรรคแหละผมเข้าใจแต่ประชาธิปัตย์ถามในส่วนประชาธิปัตย์คือคืออย่างนี้ครับคือ การ
จุดแข็งจุดอ่อนพรรคการเมืองเนี่ยบางทีมันกลายเป็นเรื่องเดียวกัน ค่ะ
พรรคที่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยหรอกมีเจ้าของเนี่ย
ซึ่ง พรรคการเมืองส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็ยังมีลักษณะของความเป็นพรรคของคนที่มีเจ้าของเนี่ย
มีพรรคไหนบ้างฮะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมไม่ต้องบอกหรอกครับ ผมเอ่ยชื่อพรรคคุณก็ตอบผมได้ว่าเจ้าของคือใคร นะครับ ทีนี้พรรคอย่างนั้นเนี่ย ในมองในเชิงของระบบไม่
เขาก็จะสามารถบริหารจัดการ อะไรต่างๆได้ค่อนข้างง่าย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่

แต่ว่าพรรคที่พยายามเป็นประชาธิปไตยหลายครั้ง ก็เลยเจอปัญหาเหมือนกัน
ก็คือพอมันคิดไม่เหมือนกันหาข้อยุติกันไม่ได้คุยกันไม่ได้
ก็กลายเป็นพรรคที่ไม่มีทิศทางเหมือนกัน
วันหนึ่งมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆไหมตอนนี้ ยี่สิบ กว่าเสียงอาจจะ กรุงเทพแทบจะไม่มีนะครับคุณ ไม่
ไม่มีมาสองครั้งแล้ว นะครับ ใช่ มันจะ
มันจะหมดไปทุกภูมิภาค โดยเฉพาะ ก็ถ้าไม่
ถ้าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูง
เอาง่ายๆครับเวลาเราเลือกตั้งเนี่ย เจอผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
เขาจะเลือกใครอะ เขาจะต้องมีเหตุผลของเขา ใช่
คำถามคือถ้าพรรคไม่มีทิศทางไม่มีตัวตนอะไรจะเป็นเหตุผลให้คนมาเลือก
ประชาธิปัตย์คนเขาก็มองว่ามีแต่คนรุ่นเก่านะครับ
ก็ย้ายออกอย่างอย่างอย่างไอติม ใช่ คุณพริษฐ์ครับ
คุณพริษของคุณอภิสิทธิ์นะฮะหลานคุณอภิสิทธิ์เนี่ย

คำถามก็คือหลังจากนี้ประชาธิปัตย์จะไม่มี คนรุ่นใหม่แบบนี้

แล้วก็พูดตามตรงผมก็พูดมาตลอด

คนที่อายุไม่มากส่วนใหญ่ขณะนี้
เขามองว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นพรรคที่ตอบโจทย์เขาอยู่ นะครับ ประชาธิปัตย์ ละเลยตรงนี้ไม่ได้ นะครับในการที่จะต้อง เข้าใจว่า สิ่งที่คนรุ่นใหม่เขาต้องการ และขณะนี้พรรคอื่น ค่ะ ใช่ อืม อืมค่ะ
โจทย์เนี่ยมันเพราะอะไร นะครับต้องแสวงหาจุดนั้นด้วย นะครับแล้วก็ คงมีความแตกต่างจากคำตอบที่พรรคก้าวไกลให้ด้วย นะฮะ อืม ครับ อืม อ่า
นั่นน่ะคือวิธีที่จะสามารถทำให้พรรคสามารถที่จะพัฒนาต่อไปในมือของคนรุ่นใหม่ได้ ค่ะ
คุณทักษิณมีส่วนในการรัฐประหารครั้งล่าสุดเนี่ยฮะคุณอภิสิทธิ์เชื่อไหม?
ก็มีการพูดกันจริงว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดในความจริงมันก็เสมือนกับเป็นทางออกอย่างหนึ่ง
ให้กับฝ่ายคุณทักษิณเหมือนกันนะ
นะครับผมก็ต้องขอโทษว่าผมไม่สามารถ ที่จะ ป้องกัน นะครับ อืมอืม
หรือระงับยับยั้งไม่ให้เกิดความสูญเสียได้ แต่ว่า ครับ
ถ้าจะกล่าวหาว่าผมเนี่ย ไปสั่งการนะครับมีเจตนาในการก่อให้เกิดความรุนแรงเนี่ย อืมอืม
ผมก็ต้องยืนยันว่ามันไม่ใช่
วันนี้ยังใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกอีกสักหนึ่งครั้งไหมในช่วงชีวิตนี้ฮะ
คือผมยังอยากที่จะทำอะไรให้กับบ้านเมือง